ทีนี้มาดูแนวทางจากทางภาครัฐในการช่วยเหลือเกษตรกรที่ปลูกข้าวปลูกมันสำปะหลังนะคะ
กระทรวงพาณิชย์เตรียมที่จะมีการจัดงานค่ะมีการจับคู่ธุรกิจนะคะ
คือจะนำผู้ซื้อข้าวผู้ซื้อมันสัมปะหลังจากทั่วโลกเลยนะคะ
มาซื้อจากผู้ประกอบการโดยตรงตั้งเป้าว่าน่าจะขายผลผลิตได้กว่า หกหมื่น ล้านบาท
วันนี้คณะนักธุรกิจข้าวจากฮ่องกงค่ะ
จะเข้ามาลงนามบันทึกความเข้าใจกับผู้ส่งออกไทย
เพื่อซื้อข้าวหอมมะลิและผลิตภัณฑ์จากข้าว
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานจับคู่เจรจาธุรกิจการค้า
กระทรวงพาณิชย์ได้เชิญผู้นำเข้าข้าว ผลิตภัณฑ์ข้าว
และมันสัมปะหลังจากทั่วโลกนะคะ ประมาณ สามร้อย ราย
จาก ยี่สิบเก้า ประเทศเข้ามาเจรจาซื้อขายตรงกับผู้ประกอบการไทย
นางอภิรดีตันตราภรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยแบบนี้ค่ะว่า
ในการระบายผลผลิตข้าวและมันสัมปะหลังที่กำลังออกสู่ตลาด
ทำให้ราคาในประเทศปรับตัวสูงขึ้นได้
เมืองต้นคาดว่าจะมีการตกลงซื้อขายข้าวและผลิตภัณฑ์จากข้าว
มันสำปะหลังและผลิตภัณฑ์จากมันสำปะหลังนะคะ
การซื้อขายทันทีและการซื้อขายแบบต่อเนื่อง
รวมมูลค่าไม่ต่ำกว่า หกจุดสาม หมื่นล้านบาท
โดยจะแยกเป็นการซื้อขายข้าว สองจุดแปด หมื่นล้านบาท
มันสัมปะหลัง สามจุดห้า หมื่นล้านบาท
ว่าสิ้นปีนี้ไทยจะสามารถขยายตลาดข้าว
ส่งออกไปยังฮ่องกงจำนวน หนึ่งจุดเก้าห้า แสนตัน
หรือเพิ่มขึ้นร้อยละแปดตามเป้าหมายที่ตั้งไว้
ปัจจุบันไทยส่งออกข้าวหอมมะลิไทยเฉลี่ยปีละ หนึ่งจุดสี่ ล้านตันนะคะ

ไทยส่งออกข้าวหอมมะลิประมาณ หนึ่งจุดหกแปด ล้านตัน
เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อย
ที่มีปริมาณส่งออก หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ล้านตัน

ซึ่งตลาดส่งออกสำคัญก็คือสหรัฐอเมริกา ฮ่องกง
จีน สิงคโปร์ และแคนาดาค่ะ
ซึ่งไทยเองยังสามารถครองส่วนแบ่งตลาดข้าว
เป็นอันดับหนึ่งในหลายประเทศนะคะคุณผู้ชม
เช่นที่ฮ่องกงนำเข้าข้าวไทยในช่วง เก้า เดือนที่ผ่านมา
แสนตัน เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา
ที่มีประมาณ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ล้านตัน หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ สาม
มีสัดส่วนการตลาดเป็นอันดับหนึ่งค่ะ
ก็คือร้อยละห้าสิบเก้าของปริมาณนำเข้าทั้งหมด
นอกจากนี้ตลาดสหรัฐ ตลาดสิงคโปร์
ข้าวไทยก็สามารถครองส่วนแบ่งการตลาดเป็นอันดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ
อยู่ที่ร้อยละหกสิบและร้อยละสามสิบแปดตามลำดับค่ะ